เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่นครศรีธรรมราช
งูเห่าเข้าบ้าน
เข้าบ้านเมื่อคืนนี้เอาสิวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น

เขาว่ากันว่างูเข้าบ้านเนี่ยจะมานำโชคให้โชคหรือเปล่า
อาสาสมัครมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
และอาสาสมัครมูลนิธิประชาร่วมใจทุ่งใหญ่
ได้รับแจ้งนะคะคุณผู้ชมมีงูเข้าบ้าน

หมู่สองตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่
พบกับนางสาวปริยนุษย์น้ำรอบอายุสามสิบสองปีที่เป็นเจ้าของบ้าน
นี่คุณเห็นไหมถึงแม้ว่างูมันจะตัวไม่ใหญ่นะ
แต่มันเป็นงูอะพูดถึงว่าเป็นงูก็ไม่มีใครสู้แล้วแหละ
แล้วเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงด้วยเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
มันมีงูเห่าหนึ่งตัวเนี่ยค่ะเลื้อยเข้ามาในบ้านของเธอ
มาช่วยกันจับหน่อย กู้ภัยนี่เลยมาพร้อมกับอุปกรณ์เต็มมือเลยนะคะ ครับ
คล้องงูใช้เวลาแป๊บเดียวสิบนาทีจับงูได้ออกมา
แล้วเนี่ยคุณเห็นไหมเป็นงูเห่าตัวไม่ใหญ่มากความยาวเกือบ๑เมตร
และแน่นอนจับงูได้ทำยังไงคุณ
ใส่ถุงปุ๋ยสิคะถุงกระสอบแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
เจ้าของบ้านคุณปรียนุษย์เนี่ยเธอบอกว่าตอนประมาณสองทุ่มครึ่ง
เธอกลับมาบ้านจากที่ทำธุระแล้วเนี่ยนะเข้าบ้านมา
ระหว่างที่เธอกำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟารับแขก
สังเกตเห็นอุ้ย งูอะงูเลื้อยเข้ามา
แล้วเลื้อยเข้ามาทำท่าเหมือนจะฉกด้วยนะ
เธอก็เลยรีบกระโดดหนีเลยตกใจ
แล้วมีสติมากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับงูเลยค่ะ

ห่างนิดเดียวอะค่ะ คืบหนึ่งถ้าก้าวอีกก้าวเดียวก็โดนฉกแน่
เรารู้สึกยังไงบ้าง ตกใจมากเลยค่ะ
แล้วก็ลูกเดินตามหลังก็รีบใช้ลูกวิ่ง

แล้วก็คนข้างบ้านบอกว่าไปตามไตเต็กอะค่ะ
เดียวไม่งั้นโดนฉกแน่เลยขณะที่กู้ภัยกำลังช่วยกันจับงู
คุณค่ะชาวบ้านเพื่อนบ้านมาเต็มเลยเพราะเธอวิ่งไปบอกเพื่อนบ้านไง
เออเพื่อนบ้านก็รีบมาช่วยมาดูกันเลยแล้วก็พอเพื่อนบ้านมาทำยังไง
ยังไง มายืนรอที่รถกู้ภัยคันนี้ มายืนรอตรงนี้เลย
เห็นไหมเห็นไหม เออไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะนั่นแหละค่ะ
แล้วเนี่ย นี่บ้านเลขที่ที่งูเข้า เขาว่ากันว่างูเข้าบ้านจะเป็นการให้โชค
เมื่อคืนพอดีเลยอะครับโอ้ตายแล้วแต่ว่างูเข้าบ้านเนี่ย
บางทีไม่ได้มาให้โชคอย่างเดียวนะมาทำอันตรายใช่
อันนี้สำคัญนะคุณผู้ชมเห็นไหมผู้หญิงคนนี้เขามีสติมาก
อะน้องใบตองต้องฝากบอกแบบนี้ งูเข้าบ้านเขาว่าให้โชค ใช่
แต่ผมบอกแบบนี้ถ้างูเข้าบ้านให้รีบโทรแจ้งกู้ภัยก่อนเลยจริง
ไม่ต้องมาคิดว่าจะได้ชงได้โชค เออไว้ทีหลังอันนั้นน่ะตอนนั้นน่ะ
คงไม่มีใครคิดเรื่องได้โชคได้ลาบอะไรหรอก เดี๋ยวได้โดนฉกกันสิ
ดีตั้งสตินะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะ ครับคุณผู้ชมครับ